มี แปด ทีมเข้าร่วมแข่งขันที่เมืองนาโกย่าที่ญี่ปุ่น
แข่งขันแบบพบกันหมดนะคะสามวันผ่านไปแล้วสองวันนะคะ
ช้างศึกทีมชาติไทยแข่งทั้งหมด สี่ นัด และก็เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดค่ะ
ตอนนี้ก็มี สิบสอง คะแนนเต็มนำเป็นจ่าฝูงนะคะ
ซึ่งอักษาหอมหวนค่ะกองหน้ากัปตันทีม
นำเป็นดาวสันโวของรายการด้วยยิงไปสิบสามประตู
วันนี้เหลือการแข่งขันอีกสามเกมค่ะ